ไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่า

นะครับแสดงว่าคนที่จะมาตรงนี้มีความเสี่ยงถูกไหม เลย

อันนี้คือคนมีความเสี่ยงหรือไม่ก็คนป่วย

ก็ลดหน้ากากหน้ากากอนามัยลงแล้วถมน้ำลายลงพื้น

รอตรวจคัดกรองรออะไรหลายอย่าง

เนี่ยฮะกล่อง โฟมเอาไว้ถุงพลาสติกเอาไว้ ค่ะ

บอกว่าคือไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่ให้เปิดนะ

แต่บอกว่าช่วยบริหารจัดการหน่อยได้ไหม

นะครับผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียน

พื้นที่เลยไปหมู่บ้านเจวิลล่ามันเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นติดติดติดติดกัน
นะฮะอยู่ที่แพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
นี่ถ้าเราเป็นบ้านนี้เราก็เราก็หนาวเหมือนกันนะ
หนาวครับนะฮะไปเจอกับคุณเปิ้ลกับคุณชัด
เป็นสามีภรรยาคนที่ร้องเรียน ทั้งสองคนได้ เล่าให้ฟังบอกว่า นี่พ่นยาอยู่นี่
คลินิกแห่งนี้เนี่ยเปิดมาเกือบสองปีแล้วโอ้โหเท่าอายุโควิดเลย
ถ้างั้น นะฮะ ห่างจากบ้านเขาไปสองคูหา
จากภาพที่เห็นครับคนเยอะคนเพียบมาอยู่นะฮะ
ใกล้คลินิกมาบ้วนน้ำลายขออภัยนะครับคุณผู้ชมฮะ
บ้วนน้ำลายนะครับมาถอดหน้ากากรับประทานอาหารมาสูบบุหรี่
โอ้โห แต่ละเนี่ยคือ คนมันเยอะอะ
ใช่แต่ละอย่างนี้คือแพร่กระจายเชื้อได้ทั้งนั้น

คือเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อจุดใหญ่ซะ

ก็คือคนที่อยู่บ้านข้างก็ต้องรักษาความสะอาดบ้านตัวเองค่ะ
เพราะว่าบ้านติดกันดูสิคะ

เฮ้ยไอ้ความเสี่ยงทั้งนั้นเลยอยู่ข้างบ้านอะ
ภาพการพ่นเนี่ยมันน่าจะเป็นการที่
คนจากคลินิกมาพ่นเพื่อป้องกันให้เขาหรือเปล่า
ก็ในเมื่อเขาไม่ทำไงเราก็ต้องทำซะเอง
โอ้โห แล้วก็เลยต้องร้องเรียนออกมาวันนี้

นี่คืออะไร ก็คือ ว่าทางเราได้ไปร้องเรียน
บ้านร้องเรียนเพราะว่า

เพราะว่าคนไข้ที่เขามาเนี่ย
จากที่บ้านแล้วติดสองขีดแน่นอน เขาต้องการที่จะหาเตียง
เราก็ไม่ได้ว่าถ้าเกิดคือเขาก็ช่วยเหลือเราก็เข้าใจ
แต่เขาก็ควรที่จะนึกถึงมนุษยธรรมด้วยข้างบ้านเขาก็ต้องเดือดร้อน
เราอยู่บ้านหลังนี้เราอยากอยู่พื้นที่บ้านมันคือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเรา
แต่กลายเป็นว่าเราอยู่บ้านหลังนี้แล้วกลายเป็นว่ามีคนเอาความเสี่ยงมาอยู่ใกล้ใกล้บ้านเรา
ซึ่งบ้านเราก็มีเด็กเล็กเราก็มีคนแก่ ซึ่งทางคลินิกก็รับทราบ
ปัญหานี้มันเป็นเวลามากว่าปีกว่าแล้ว
โอ้โหน่าเห็นใจเลยนะคะ แบบนี้ โอ้
นี่คุณเปิ้ลกับคุณชัดใช่ไหมไปฟังคุณยุ้ยบ้างไหม
คุณยุ้ยอีกคนนึงเป็นเพื่อนบ้านที่เดือดร้อนเธอเล่าบอกว่าโอ้โหฉันก็เดือดร้อน
ธุรกิจที่เธอทำเนี่ยนะคือมีปัญหาเลยคือลูกค้าเนี่ยไม่กล้าเอาลูกหลานมาเรียน
ไม่รู้แหละธุรกิจอะไรแต่บอกเนี่ยเขาไม่เอาลูกหลานมาเรียนนะครับ
คือคนป่วยมาปั๊บก็จอดรถขวางหน้าบ้านมานั่งกินข้าวกันที่โต๊ะหน้าร้าน

พอไปบอกเขาบอกว่าเออพี่ช่วยดูแลช่วยเก็บช่วยอะไร

ทางคลินิกเขาน่าจะมีมาตรการที่แบบจัดการให้มันให้มันดีกว่านี้
ไม่ใช่ว่าเหมือนกับมาผลักภาระให้ทางแบบเพื่อนบ้านแล้วกลายเป็นเพื่อนบ้านต้อง

เขามาตรวจเข้าใจคนที่มาตรวจเนี่ยเขาก็เครียดอยู่แล้ว
แต่ถ้าคลินิกไม่จัดการอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
กลายเป็นว่าเพื่อนบ้านต้องมาทะเลาะกับ
กับคนที่มาตรวจอย่างนี้ค่ะมันก็เหมือนจะไม่โอเค
คือจริงเพื่อนบ้านบอกเข้าใจในสถานการณ์นะ

อย่าผลักภาระให้เพื่อนบ้านเลย
ก็เลยร้องเรียนไปยังนะครับผู้เกี่ยวข้องให้มาดูแลหน่อย

ตำรวจสสจอสมท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ไปที่คลินิกเกิดเหตุนะครับตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่า
โอเคล่ะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ไม่มีการจัดระเบียบให้บริการที่ถูกต้อง

สสจจังหวัดสมุทรปราการก็เลยมีคำสั่งปิดปรับปรุงก่อนสามสิบวัน
ถ้าคุณปรับปรุงให้ดีก่อนสามสิบวันคุณกลับมาเปิด
แต่ถ้าคุณเปิดแล้วมีปัญหาอีกเดี๋ยวคราวนี้จะพิจารณาให้ย้ายสถานที่ครับ
คือถ้าเปิดแล้วยังต้องดำเนินการแบบนี้แบบไม่มีทางเลือกนี่
ถือว่าไม่พร้อมที่จะเปิดนะคะ

ครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์รวมโควิดไปนะคะ